คุณผู้ชมฮะจำเจ้างูเหลือมยักษ์คลองสามวาได้ไหมฮะ

โอ้โหงูมันตัวเบอร์เริ่มเลยอนาคอนด้าหรือเปล่า

เลื้อยอยู่ข้างกำแพงนะถ้าคุณผู้ชมเห็นนะ
คุณผู้ชมจะจำได้ว่าโอ้โหมันตัวใหญ่มากนะครับ
และทีนี้นะฮะก็ต้องมีการเปิดปฏิบัติการ

เขาบอกว่าต้องวางแผนวางกับดัก
แล้วก็จับได้หรือยังคุณผู้ชมไปดูแผนการนี้ก่อนฮะ

ริมรั้วเลยใช่ไหมฮะ ครับครับ ผู้ใหญ่

ยาวยาวตัวนี้ยาว

อันนี้ถือว่าเป็นงูเหลือมที่มีขนาดใหญ่แล้วฮะ
ใหญ่ก็สามเมตรกว่า

โอเค

โอเคโอเค ห่างห่าง
ละฮะท้ายที่สุดก็สามารถจับได้
แต่นี่เป็นภาพเก่าก่อนหน้านั้นที่มีการแชร์กันคุณดูสิ

ดูจากภาพนี้แล้วคนที่เห็นก็ตกอกตกใจ

นี่มันตัวยาวมากอนาคอนด้าหรือเปล่า
ถ้าดูจากตาดูจากคลิปมันยาวเจ็ดเมตร

ทีนี้ฮะก็มีการถ่ายมาแล้วก็ลงในโลกโซเชียลนะครับ
ปรากฏว่าเรื่องนี้มันก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาไปจับ

เขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นอนาคอนด้า

เพราะว่าโอ้โหงูเหลือมขนาดใหญ่เนี่ย
แค่ยาว สี่ห้า เมตรก็ถือว่ายาวแล้ว
ไอ้งูตัวเมื่อกี้น่าจะสักประมาณสามเมตร

คนก็เข้าไปบอกเฮ้ยพี่ตาถั่วหรือเปล่า
ก็เห็นในคลิปมันตัวยาวมากนะ หกเจ็ด เมตรแหละนะฮะ

เป็นการวางแผนในการจับงูตัวนี้แล้วนะฮะ
คุณนิคนิรุธชมงามซึ่งเป็นยูทูปเบอร์คนดัง
เชี่ยวชาญเรื่องงูเจ้าของฉายามือปราบอสรพิษ
ได้โพสต์คลิปขณะเข้าไปจับงูเหลือมคลองสามวา
ความยาวของมันอ้าวสรุปก่อน
เมตรจริงอย่างผู้เชี่ยวชาญเขาว่า
จับได้ที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านย่านคลองสามวานะครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านเดียวกับที่พบเป็นคลิปงูเหลือมยักษ์นั่นแหละฮะ
ก็บอกว่าตอนนี้นะจับมาได้แล้ว
ว่ามันใช่ตัวเดียวกับที่ถ่ายคลิปว่ามันเลื้อยอยู่ข้างกำแพงหรือเปล่า

มันอาจจะมีงูตัวอื่นด้วย

จากหลักฐานที่พบเป็นคราบงูมันมีหลายขนาด
ดังนั้นน่าจะมีงูอยู่แถวนี้จำนวนมาก
แต่ก็ถือว่าภารกิจในการจับงูตัวนี้ก่อนแหละ
ประสบความสำเร็จเป็นไปด้วยดีนะครับ
หลังจากลงพื้นที่มีการวางกับดักงูไว้ตามจุดต่างคุณ
เขาวางกับดักไว้เป็นสัปดาห์แล้วนะ
เป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้วกว่าจะได้มาตัวหนึ่งแล้วนะฮะ
ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าขนาดงูที่ มือปราบอสรพิษไปจับเนี่ย
มันเอามาเทียบกันเนี่ย มันใช่ไหม
กับไอ้ตัวที่เลื้อยอยู่ข้างกำแพงแบบนี้
เพราะคนก็ถามไงว่าไอ้เฟรมเฟรมขวามือค่ะคือที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
มันดูตัวใหญ่จริงแต่อันนี้มันดูแบบ
ทำไมตัวไซส์เล็กกว่าหรือเป็นมุมกล้อง
พี่เขาเลยมาเอามาขดอยู่ข้างกำแพงให้เห็นเลย
มันน่าจะไซส์เดียวกันนี่แหละฮะประมาณสักสามเมตรกว่าเท่านั้นเอง
แต่ถ้ามองไปในมุมของคลิปเนี่ยมันก็อาจจะเห็นว่ามันยาว
แต่มันเป็นจังหวะของมุมกล้องด้วยจริงนะคุณสุบสกุลเอาจริง
แต่พี่มือปราบอสรพิษเขาบอกว่ามันน่าจะสักสามเมตรสามเมตรกว่าเท่านั้นแหละ
แต่ทีนี้ก็ยังต้องปฏิบัติการกันต่อ
ว่าเราจะเจออนาคอนด้ายักษ์ความยาว หก เมตร เจ็ด เมตร จริงหรือไม่

ก็ต้องดักใช้กับดักวางแผนกันอีกเป็นสัปดาห์เหมือนกันนะฮะ